คุณผู้ชมครับจ่าทหารที่คลุ้มคลั่งยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตสองศพ
จนถึงบัดนี้นะ เขายังให้การไม่ได้ พูดจาอะไรก็วกวน
คือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญคุณหมอมาแล้ว
คุณหมอที่เคยรักษาอาการทางสมองของทหารท่านนี้ นะครับ ค่ะ
ต้องชวนมาคุยซิเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหยังให้การไม่ได้เลย
ขณะที่บรรยากาศครอบครัวของผู้สูญเสียนะครับ ไปรับศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับ
นี่คือภรรยาของจ่าสิบเอกนพรัชอินทะ
สุนทรครับ ท่านก้มลงกอดศพแล้วกราบเท้าสามี
แล้วขอบอกว่าขอบคุณที่ดูแลครอบครัวมาอย่างดี
ร่างของท่านตั้งอยู่นะครับที่ศาลาสอง
วัดแก้วฟ้าจุลามณีครับแถวเกียรติกาย
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ภรรยานะครับ
แล้วก็ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ฮะ
กอดศพพ่อร้องไห้ครับ
ลูกสาวที่ตั้งคันเสียใจมากที่คุณพ่อไม่ทันได้เห็นหน้าหลานฮะ
ส่วนพี่สาวของผู้ตายบอกว่ากองทัพบกรับผิดชอบ

ซึ่งน้องชายเตรียมจะติดยศร้อยตรีนะครับ
เดือนตุลาคมนี้และอีกสองปีจะเกษียณ
วางแผนจะไปสร้างบ้านหลังเกษียณอยู่อ่างทองนู่นแหละฮะ นะครับ

แล้วก็กำลังจะมีหลานอยู่แล้วเชียว
ขณะที่อีกครอบครัวครับครอบครัวของจ่าสิบเอกประการสินส่ง
ก็นำร่างมาบำเพ็ญกุศลที่สาราสี่วัดเดียวกันครับ
วัดแก้วฟ้าจุลามณี ทันทีที่ร่างมาถึงครับ
ภรรยาแม่โผล่เข้ากอดศพร้องไห้ครับ
ภรรยานั่งรูปศีรษะสามีที่จากไปอย่างกระทันหัน

ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเธอจะอยู่ให้ได้หลังจากนี้ครับ
นางเรวดีสินส่งอายุหกสิบเก้าปีท่านนี้เป็นแม่ของจ่าประการ
ท่านบอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าลูกชายถูกยิงนะครับ
ก็พยายามจะเข้าที่ทำงานแต่เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า

ท่านยังทำใจไม่ได้ครับเดินปาดน้ำตาอยู่นี่ฮะ
ผู้ก่อเหตุแม่ก็รู้จักตั้งแต่ที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้ว
แม่บอกว่าแม่พูดนะเขามีปัญหาทางจิต
แล้วยิ่งไปผ่าตัดสมองมาคราวนี้อาการยิ่งออก
ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นเคยมีเรื่องกับลูกชายนะ
เข้าใจว่ายิงลูกแม่ทำไมครับ
เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขากันไม่ให้เข้า
ตอนที่ไปที่เกิดที่จุดเชิญวิญญาณเขาไม่ให้เข้าเหรอ ตำรวจก็
นี่มันกำลังเดินอยู่
กำลังเดินทั่วในวอทว

แล้วตอนนั้นทราบไหมว่าลูกเรากำลังทำอะไรอยู่?

เพราะมันกำลังเดินตำรวจเขากันคน
ข้างนอกหมด ลูกชายเคยมาเล่าไหมครับว่ามีเพื่อน
ไม่ไม่มีคนนี้เขาตั้งแต่แม่อยู่แล้ว
แม่ก็ทำอยู่ในนั้นเขาก็บ้าๆบอๆแล้วไปผ่าประสาทมาอีก
แต่เขาเขาบ้าจริงไหมคุณแม่
เขาก็เป็นประสาทอยู่
พลตรีบุรินทองประภัยนะครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูญทหารบกระบุว่า

เคยผ่าตัดสมองหลังจากประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบปีก่อน
จากนั้นเขาอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่าย
เคยทำร้ายคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านด้วย

พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุผ่านไปกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ต้องนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลวชิระ
เขาเคยรักษานะครับ

แล้วเดี๋ยวจะเชิญแพทย์ที่เคยรักษามาสอบถาม
เพื่อมาประกอบการพิจารณาการแจ้งข้อหา
เบื้องต้นเข้าข่ายความผิดสี่ข้อหาด้วยกันหนึ่ง
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองฆ่า

พาปืนไปในที่สาธารณะ
ยิงปืนในที่สาธารณะ